เรื่องของ ค่าน้ำค่าปลาปลาโอ้อันนี้โดนกันเยอะหลายๆครั้งหลายๆครา
วันนี้ก็ต้องมาฝากเตือนกันเหมือนเดิมว่าการชำระค่าน้ำปลาปลาทุกวันนี้
เขาไม่มีมาเดินเก็บแบบนี้แล้วนะ ไม่มีเรียกเก็บนะ
แต่มิจฉาชีพคนนี้ครับเขาอาศัยจังหวะแบบนี้ที่เจ้าของบ้านเขาไม่รู้
แล้วมิจฉาชีพคนนี้เป็นอดีตพนักงานการประปา เขามีรายชื่อมีข้อมูลก็เลยมาแอบอ้างแบบนี้ครับ

พฤติกรรมของเขาถูกจับเอาไว้ได้โดยกล้องวงจรปิดนะครับ
ผู้ชายคนนี้ครับสวมเสื้อสีฟ้าของการประปาส่วนภูมิภาคเลยนะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านของผู้เสียหาย
เดินตรงเข้าไปกดกิ่งกริ้งกริ้งกริ้งเรียกเจ้าของบ้านออกมา แล้วก็พูดคุยกับเจ้าของบ้านบอกว่า
พี่พี่พี่ค้างค่าน้ำปลาปลาสองเดือนแล้วนะเป็นเงินสองพันกว่าบาท
ถ้าพี่ไม่จ่ายเดี๋ยวโดนตัดค่าน้ำนะ ผมมาที่นี่มาหาพี่เพื่อมารับเงินให้พี่ชำระกับผมได้เลย
พี่จะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกผมอำนวยความสะดวกให้

นี่ไงเขาจะมาในลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเจ้าของบ้านหลงเชื่อ
อ้าวงั้นก็สบายสิเอางี้ละกัน เงินสดไม่มีโอนได้ไหม โอนได้อีกต่างหากอ๋อ
แต่กลายเป็นว่าโอนเข้าบัญชีของผู้ชายคนนี้คนเสื้อฟ้าเนี่ย
อะเจ้าของบ้านคิดว่าจ่ายเรียบร้อยยังไงต่อน้องใบตอง

ช่วงปลายเดือนต่อมากลายเป็นว่าเขาโดนโดนตัดน้ำเพราะว่าไม่มีการชำระไปที่การประปาไง

นั่นแหละครับเขาถึงมารู้ว่าอ้าวแบบนี้โดนแอบอ้างแล้วมีคนมาสวมรอย
นี่แหละครับ เราก็เลยนะฮะไปถามกับทางด้านคุณกันทชาติบัวมาศ
ซึ่งเป็นหัวหน้างานตัดมิเตอร์ของบริษัทการประปาส่วนภูมิภาคของจังหวัดขอนแก่น
เขาก็เล่าว่าผู้ชายในคลิปนั่นน่ะเป็นพนักงานของบริษัทจริง

ใช่ครับ หมดไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน แล้วยังไงรู้ไหมผู้ชายคนนั้นเขานำรายชื่อของผู้
ค้างชำระค่าน้ำปลาปลาไปเรียกเก็บกับลูกบ้านโดยตรงเขามีข้อมูลไง ใครที่ยังค้างค่าน้ำอยู่เขาเขาเห็นแล้วแบบนี้ไปออกอุบายจะง่าย
พอค้างค่าน้ำมาหลายเดือนแล้วไปออกอุบายว่าจะโดนตัดให้จ่ายกับเขาได้เลยจะได้ไม่โดนตัด

เพราะฉะนั้นย้ำตรงนี้นะครับฝากเตือนนะครับ ว่าการประปาไม่มีนโยบายไปเรียกชำระเงินตามบ้าน
แล้วก็ทำการตัดและต่อมิเตอร์แบบอย่างนี้ไม่ใช่ คือต้องไปที่สำนักงานอย่างเดียว
หรือการจ่ายค่าน้ำปลาปลาทุกวันนี้มันมีช่องทางหลากหลาย

หรือคุณจะไปชำระตามเคาน์เตอร์เซอร์วิส
ได้ร้านสะดวกซื้อ ค่ะ ต่างๆทั่วไปก็ทำได้แล้ว หรือเอาที่คุณคิดว่ามันชัวร์ที่สุดไปที่สำนักงานการประปา
แบบนั้นก็สะดวกก็ไม่ว่ากันแต่ถ้ามาจ่ายเงินตามที่แบบคนมาเก็บหน้าบ้านแบบนี้ บอกก่อนไม่มี ไม่ได้
แต่จริงทางการปรับปลาเองก็ต้องดูตรวจสอบเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาแอบอ้างไงทำให้ทำให้องค์กรเขาเสื่อมเสียด้วยนะ
เอาเอกสารต่างที่เป็นของหน่วยงานออกไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย ก็ต้องฝากทุกหน่วยงานจริง